คุณตายสายทานนี่เป็นดาราสาวนางเอกสาวชื่อดังอีกท่านหนึ่ง
หมวกอยู่บนเรือนะครับนี่ไปร่วมค้นหาด้วยตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ

ก็เป็นนางเอกในยุคสมัยใกล้กันนี่แหละยุคเดียวกันนี่แหละนี่นะฮะ
คือคุณตายสายทานเมื่อกลางวันยังเพิ่งออกมาบอกอยู่ว่า
อย่าไปหลงเชื่อนะบางคนไปเปิดรับบริจาคนะตามหาคุณแตงโม

ไม่มีนะฮะไม่มีการรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นี่ช่วยค้นหากันอยู่นะฮะ อ้าว ความคืบหน้านะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องของ หลวงตาชดาทองเอ๊ะคุณตาจะให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ย
เราฟังหน่อยไหมคุณเขียนมาสอน นะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังคุณต่ายสายทานหน่อย ค่ะ การไปตรวจสอบจุดแรกที่มีการแจ้งเบาะแสมา จุดแรกที่แจ้งเบาะแสมาคือเราพบอะไรบ้างคะพี่ต่าย จุดแรก จุดแรก จุดแรกเจออะไรคะเมื่อกี้ ต้องถามต้องถาม ข้างล่างข้างล่างยังไม่เจออะไรนะครับยังไม่เจออะไร ยังไม่เจออะไรค่ะ ยังไม่เจออะไร ก็ข้างล่างก็จะมีเศษไม้มีอะไรอย่าง
ค่ะ ยังไม่มีอะไร ก็ตายไลฟ์อยู่ แต่อยู่บนเรือแต่ไลฟ์อยู่
ก็คือถ้าดูจากไลฟ์ของตายก็จะเห็นว่าสถานการณ์จริงมันเป็นยังไง
ถ้าเห็นถ้าเจอเราก็จะได้เจอพร้อมกันกับสื่อทุกสำนักเลย
เพราะฉะนั้น อะไรนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เป็นตะคิวค่ะ
เป็นตะคิวที่แขนเนื่องจากว่าน้ำมันมีความเย็น
แล้วก็อีกคนนึงเป็นตะคิวที่ขา
แล้วก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นกันไป

คือตายนั่งไลฟ์ตลอดไลฟ์แล้วก็ดูแลทีมงานหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ได้ดูสื่อหรือว่าอะไรเลย
ก็เลยไม่ทราบว่ามีกระแสอะไรตรงไหนบ้าง
เพราะว่าเราโฟกัสที่ เจ้าหน้าที่ที่ทีมงานค่ะ
ค่ะก็เลยไม่ได้อ่านไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูอะไรเลย
ไลฟ์อย่างเดียวไลฟ์อย่างเดียว
ขอถามส่วนตัวนิดนึงว่าตอนนี้เรายังมีหวังเรายังยังไงบ้าง
ก็ยังมีความหวังค่ะก็ยังมีความหวังว่าจะเจอ
แต่ว่า มันด้วยตอนนี้เนี่ยมันกลางคืนใช่ไหมคะ
แล้วก็มันมืดเนี่ยก็คืออุปสรรคมันก็
มันก็เป็นอุปสรรคด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างน้ำ
เห็นเขาบอกว่าน้ำมันเริ่มขึ้นแล้ว น้ำมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตายคิดว่ายังไงก็พวกเราก็ช่วยกันแบบส่งพลังส่งกำลังใจมา
ยังไงก็ขอให้เจอในวันนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่หลายท่านวันนี้
ลงกันแบบไม่ได้พักเลยค่ะก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้า
แต่เราก็มีทีมที่ support กันอยู่แล้วนะคะ อะไรนะคะ
กระแสน้ำมันก็มีผลค่ะแล้วก็โดยเฉพาะน้ำเย็นเนี่ย
ก็จะทำให้เขาเป็นตะคิวก็เป็นสองคนแล้วค่ะ
แล้วก็ถ้ากระแสน้ำมันแรงหรืออะไรอย่างนี้
มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่ากลางคืนเนี่ย
เขามองไม่เห็นอยู่แล้ว เขามองไม่เห็นอยู่แล้วว่ามีอะไรอยู่ใต้น้ำบ้างนะคะ
ไม่หยุดค่ะ ยังไม่ เดี๋ยวไป

ก็เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเป็นเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เขาจะต้องประชุมเขาจะวางแผน
คือแต่ต้องบอกว่ามันแพลนมันเปลี่ยนตลอดเวลา
มันเปลี่ยนเหมือนตามเปลี่ยนตามทิศทางลมเปลี่ยนตามกระแสของน้ำ

มันมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันจะต้องเปลี่ยนแผนไปเรื่อย
แต่เราก็ไม่ได้หยุด
อย่างที่สื่อเห็นนะคะว่าเราไม่ได้พักไม่ได้หยุดกันเลย
เห็นคุณลุงนะคะที่อยู่แถวนี้บอกว่าน้ำมันจะขึ้น
ช่วงแบบสองทุ่มกว่าสามทุ่มจนถึงพรุ่งนี้เช้า
เหมือนวันนี้ที่ตอนที่เรามาแล้วแล้วมันน้ำมันขึ้นใช่ไหมคะ
ก็อารมณ์ประมาณนั้นแต่ตายก็คุยกับเจ้าหน้าที่อะค่ะว่า
ก็คุยกันแบบตรงอะเนาะว่าแบบ ด้วยประสบการณ์หรืออะไรอย่างนี้
ว่าน่าจะเจอนะคะยังไม่อยากใช้คำว่าขึ้น
แต่ว่าจะกี่โมงเราไม่รู้ถ้าในกรณีที่วันนี้ไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงในกรณีนะคะก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้
พี่ตายครับพี่ตายจะอยู่ถึงกี่โมงครับก็อยู่จนจนกว่าจะเจอค่ะ
ก็อยู่จนจนกว่าทีมงานจะเลิกอะค่ะ
ทั้งบนผิวน้ำแล้วก็ทั้งใต้น้ำ
ค่ะแต่ว่าคือเดี๋ยวเขาจะเขาเรียกว่า
เขาจะดูดูตามหน้างาน
สถานการณ์เนี่ยมันพอที่จะแบบยังลงไปได้ไหมแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยยังยังยังไหวไหม
เพราะว่าบางคนก็ลงสี่ไดท์แล้วอะสี่รอบสี่แทงแล้วอะ
ลงลงกันหนักแล้วน้ำเราอยู่อย่างเงี้เราไม่รู้หรอกค่ะ
แต่น้ำมันเย็นแล้วมันทำให้เกิดเป็นตะคิว
เป็นลูกหนูเลยขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะ นั่นแหละ
ก็อยู่ด้วยกันขนาดนี้เราก็อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวออกไปอีกรอบนึง ค่ะเดี๋ยวออกไปอีกรอบนึง
รอบนี้หวังว่าขอให้เจอเนอะค่ะ
ตอนนี้มันมีเบาะแสแจ้งเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยใช่ไหม เบาะแสเบาะไหนก็ไม่รู้
เราไม่รู้ว่าเบาะไหนแต่ของเรามันเรียวที่สุดแล้ว
เพราะเราเป็นทีมค้นหานะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ให้สื่อเอาจากตรงตรงเราไปมากกว่า
ที่จะไปฟังจากทางอื่นเพราะทางอื่นเราก็ไม่รู้แหล่งข่าวคือแหล่งไหนก็ไม่รู้
แต่อันนี้คือของจริงไง เราว่าตรงนี้ข่าวจะได้ออกไปเหมือนกันหมด
ค่ะใช่ ขอบพระคุณมากนะคะ
กินกินขนมกินข้าวกันแล้วยังอะ มันมีนู่นน่ะกล่องนู่นน่ะ

นางเอกสาวดาราสาวชื่อดังท่านหนึ่งซึ่งมาช่วยค้นหาคุณแตงโมตั้งแต่เมื่อวานนี้ ค่ะ
นี่บอกจะไปต่ออีกรอบนึงนะ ใช่บอกว่าขอลงอีกรอบนึง แล้วหวังว่าอยากจะเจอ ครับ
ถามว่าเบาะแสอะไรบางทีจะมีข้อมูลในโลกโซเชียลไงคุณภาคภูมิ
พี่ตายบอกว่าข้อมูลหน้างานกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่จริง

ก็เลยไม่ต้องไปดูข้อมูลอะไรจากโลกออนไลน์
ซึ่งวันนี้ที่ออกไปเนี่ยก่อนจะได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้
ยังไม่เจอ แต่เดี๋ยวจะไปอีกรอบนึง ค่ะ

บางคนไปโพสต์แล้วก็ไปแชร์กันบอก

มันทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาปั่นป่วนไปหมด

ตามเพจต่างตามเฟซบุ๊คที่โพสต์ว่าเจอนั่นเจอนี่อะไรอย่างนี้

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ละเลยไม่ได้ไงใช่ไหมเขาก็แหม

บอกเจอตรงนั้นตรงนี้เขาก็ระดมทีมไป

อ้าวก็โพสต์กันไปเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณอย่างนั้น

เพื่อช่วยเหลือในการตามหาคุณแตงโมนะครับ

ยังช่วยกันอยู่นะครับณขณะนี้
ส่วนสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
ตามรายงานล่าสุดบอกว่า

ใช่ค่ะเหมือนผู้สื่อข่าวบอกว่าครบแล้ว

กับพนักงานสอบสวนของสพเมืองนนทบุรี

ที่เป็นเจ้าของเรือและเป็นคนขับเรือไปใช่ไหมคะ
มีคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
ที่อยู่บนเรือด้วยกันครับมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงแต่ยังไม่รู้ชื่อรู้อะไรนะ
ไม่ทราบว่าเป็นใครแล้วบอกว่ายังขาดอีกสองคนคือเพื่อนผู้ชาย
ล่าสุดบอกไปครบแล้ว
ข้อมูลจากเพื่อนสำคัญมาก อืม ใช่ฮะ เพราะอย่างน้อยเนี่ย
รู้จุดรู้พิกัดเนี่ยการทำงานมันก็ยังมีวงจำกัด
ที่สามารถตามหากันได้ง่ายขึ้น

คือถ้าหากันไปหากันไปแล้ว แล้วสุดท้ายคุณบอกว่าอ๋อตรงนี้ไม่ใช่หรอกเนี่ย
เท่ากับว่าหากันมาสองคืนเนี่ย คือหาผิดที่นะฮะอืม

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ล้านะคะครับ
เขาลงไปดำกันเนี่ยโอ้โหแต่ละรอบ

ค่ะ ชุดละชั่วโมงแล้วสับเปลี่ยนขึ้นมา

แม้จะเหน็ดแม้จะเหนื่อยแต่ทุกคน ทำงานอย่างมีความหวัง
ใช่ค่ะพี่ตายพูดเลยว่าหวังว่าวันนี้คืนนี้ต้องเจอต้องมีความคืบหน้า

สิ่งที่อยากจะเจอมากที่สุดก็คือเจอแบบคุณแตงโมปลอดภัย

จนถึงณขณะนี้เนี่ยหลายคนก็ยังยังคิดในใจว่า ไปลอยติดตรงไหน
สักที่ก็ยังดีนะหมายถึงว่าแบบมีชีวิตนะอาจจะไปเหน็ดเหนื่อยอยู่ตรงไหน
แล้วเราก็ไม่ได้แบบจะต้องมาอ่านจากคือตอนนี้เราโฟกัสทีมงานก่อน
เราโฟกัสเรื่องตรงนี้มากกว่าแล้วก็สภาพจิตใจของแฟนน้องเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้ไปกับเราตลอดเขาอยู่ตรงอีกจุดหนึ่งรอ
แล้ววันนี้ก็ให้น้องเขาไหว้ใช่ไหมจุดทูปไหว้ก็บอกตายก็มีคุยกับน้องบ้าง
ประโยคนึงที่น้องพูดมาแต่น้ำตาคลอเลยก็คือว่าผมชะลอ ผมชะลอโมอยู่ตรงนี้
เราก็เลยว่าโอเคพี่จะพาหมูกลับมาหา ก็รับปาก
เรา แล้วนั่งไปนั่งนั่งเรือไปเนี่ยคิดตลอดเลยคำนี้กล้องอยู่ในหัวตลอด
ฉันจะต้องพาเขากลับมาหาให้ได้ ต้องพาเขากลับบ้านให้ได้
พี่ต่ายเพื่อนห้าคนที่ไปด้วยอะเขาควรจะบอกความจริงนะ ไม่ไม่ของเราไงแบบ ไม่รู้เรื่อง เออ

เท่าที่ตาย เท่าที่ตายรู้เนี่ยคือ
หนึ่งตายแค่อยากจะรู้จุดที่ลงอะ
เพราะตอนนี้เราทำงานเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรน่ะ
มันกว้างมาก มันกลายเป็นดาวกระจายแทนที่งานอะ
คือคนเราเนี่ยนะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่เราจะตายเพราะ
ไม่จริงพูดไม่จริง อันนี้คือเรื่องจริงนะ

มันไม่ตายหรอกแต่ถ้าคนเราพูดไม่จริงอะ
จริงแล้วอะการการให้ข้อมูลหรือว่าให้ความร่วมมือ

นักข่าวก็ไม่ต้องมาอดหลับอดนอน
แต่ก็อยากจะฝากบอกถึงที่เขา มาแบบ
ก่นด่าของทีมงานเราเราก็ฝากขออภัยไปด้วย
ถ้าถ้าสมมุติว่าทีมงานของเราหรืออาสาของเรา
ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรืออะไรอย่างนี้
แต่ถ้าในกรณีที่ทีมงานของเราปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องแล้ว
ตรงนั้นอยากให้เขารับทราบไว้ว่า
คุณควรจะทำตามกฎกติกามารยาท
เพราะว่านี่คือหน้าที่ที่เขาจะต้องจะต้องถาม
จะต้องจะต้องหาข้อมูลสรุปเป็นยังไง
โดนด่าไม่พอข้อมูลก็ไม่ได้
ไม่รู้มีคลิปหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ
อาสามาตอนแรกรถกู้ชีพหรืออะไรสักอย่างมามาถึง
เขาก็บอกมาทำมาทำอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตายรู้แค่นี้เองเพราะว่าตายได้คุยกับตัวน้องน้อง

เป็น เจ้าหน้าที่ ใช่ คือมันมันต้องมีข้อมูลค่ะ
เราถึงจะจะแจ้งทางศูนย์พระนครว่าเกิดเหตุอะไร
ก็เหมือนคนไปหาหมออะเจ็บปวดท้องปวดหัวปวดอะไร

ไม่ใช่ปวดหัวแล้วบอกปวดท้องแล้วเราจะรักษาถูกไหม
มันก็ง่ายแต่เรามั่นใจว่าอาสาเราไม่ได้เสียมารยาทแน่นอน
เพราะว่าน้องเขาก็มาบอกก็มาเล่าให้ฟังก็โดนด่าเลย
ใช่ก็อยากให้เข้าใจด้วยค่ะ
ใช่เขาทำด้วยใจตังค์เขาก็ไม่ได้แต่ไม่โดนด่าอีก
มันก็บรรทอนใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะหวังว่าเช่นนั้น